เราเริ่มต้นคืนนี้กันด้วยเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่ปฐุมธานีมีจ่าทหารอากาศนายหนึ่งนะครับขับ
รถยนต์จะกลับบ้านระหว่างทางมีรถกระบะขับปาดหน้า
จึงหักหลบทำให้เสียหลักพุ่งชนรั้วบ้านของประชาชน

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีเทาเสียหลักพุ่งชนรั้วบ้านริมถนนวงแหวนตะวันตกในพื้นที่ตำบลคลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถเก๋งได้รับความเสียหายด้านหน้าและด้านข้างของรถส่วนรั้วบ้าน
ถูกชนจนพังยับเยิน โชคดีที่จ่าอากาศโทปิยพงศ์สังสำราญอายุ ยี่สิบสาม ปี คนขับรถเก๋งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ตำรวจสพลาดหลุมแก้วสอบสวนทราบว่า

กำลังขับรถกลับบ้านย่านลาดหลุมแก้ว

มีรถกระบะขับแซงขวาขึ้นมา

ทำให้หักหลบจนเสียหลักพุ่งชนรั้วบ้านหลังดังกล่าว

เพื่อติดตามคนขับรถกระบะตามที่ถูกกล่าวอ้าง

ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนรถพ่วง สิบแปด ล้อบนถนนฟุตบอลเป็นเอก
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลทุ่งสุขลา

พบศพนายบุญเลิศเพียอ้มอายุ ยี่สิบสี่ ปี
และนายบัญชาเอมิลจูเนียวันลีลา
อายุ ยี่สิบ ปีเสียชีวิตอยู่กลางถนน

ฮอนด้าซูเปอร์คัพสีชมพู ล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน และมีขวดเหล้าตกแตกอยู่หนึ่งขวด ใกล้กันพบรถพ่วง สิบแปด ล้อจอดอยู่ ถังน้ำมันมีร่องรอยถูกชน
ตำรวจสอบสวนนายวิชาญอ่อนบ้านแดงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี คนขับรถพ่วงทราบว่า

แหลมชะบังเพื่อไปรับตู้คอนเทนเนอร์

ชนกลางลำแล้วเหรอ ตอนนั้นเราก็เหยียบเลย ไม่ได้เหยียบครับ พุ่งชน เขาพุ่งชนแล้วเขาก็ล้ม อ๋อ อ๋อถึงมันก็ชนท้ายเราเหรอหรือว่าชนข้าง ชนตรงถังน้ำมันผมครับ

และเตรียมเชิญผู้เห็นเหตุการณ์ไปให้ข้อมูลอีกครั้ง

กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายกฤษณะสุขเกต
อายุ สามสิบสาม ปีที่ได้รับบาดเจ็บ

ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางประกง
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะส่งของ
โชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

ขับออกมาจากร้านอาหารข้างทาง

ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุที่จังหวัดปราจีนบุรี
เกิดดูปฏิเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์
บนถนน สามศูนย์สี่ กบินบุรีนครราชสีมา

ในพื้นที่บ้านเรียบตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
จากการตรวจสอบพบศพนายสอนชัยมั่นคงอายุ สามสิบสี่ ปี

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต

นายอนุวัฒน์จบนุษย์อายุ ยี่สิบสาม ปี
คนขับรถเก๋งระบุว่าเดินทางจากกรุงเทพมนคร

เสียหลักล้มแล้วถลายตกร่องกลางถนน
ส่วนคนขับกลิ้งอยู่กลางถนน
ตนเองเบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง